จะถามว่า รถยนต์ยี่ห้อดัตสันปัจจุบันคือรถยนต์ยี่ห้ออะไร ก็น่าจะเป็นนิสสันนะคะ อืมนะฮะถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นนิสสันอันเดียว แต่ก็ตอบ ไม่มั่นใจค่ะ
นิสสันใช่หรือไม่ครับ เฉลยครับ รถยนต์ยี่ห้อดัตสัน ปัจจุบันคือยี่ห้อนิสสันครับ
คุณบอลรับไปอีกหนึ่งดวงดาว
นะครับ ส่วนน้องอิงของเราตอนนี้มีหกเหรียญนะฮะ

วงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย
วงล้อมหาชนหยุดอยู่ที่สี่ท่านนี้ครับมีคุณตี้นะฮะคุณเดนะครับคุณส้มแล้วก็น้องออย

เชอรี่ก็รู้จักวงนี้ดีสายบันเทิงพี่เชอรี่ไหม
อย่าใช้คำว่ารู้จักดีค่ะ

พี่เชอรี่มา กลัวกลัวจะไม่รู้ดิ

โอ้หน้าก็ไม่เข้าแสง

ได้อยู่ twenty-five hour พี่แหลม ถ้าเราจะรักกัน

คิดดีๆนะ ถ้าน้องพลอยถ้าน้องพลอยตอบถูกคือ
ก็ยังมีโอกาสได้ไปเล่นต่อยังมีโอกาสเล่นต่อ ผิดคือ อาไก่ครับ

ว่า Twenty Five นักร้องนำชื่อแหลมเหรอ

Twenty five twenty five นักว่ายน้ำชื่อแหลมเหรอ

สี่ สามนะฮะกดเลยครับ สามค่ะ

รอบอาบนูนเจ๊

นะคะ มีพี่ เผา เขานับ ไหมคะ

ก็เหลือสามคนปะ

นี่แหละ และได้คำตอบว่า

ไม่สี่ก็ห้า อะ

แล้วแต่พลอยนะ พี่พูดจากใจเลยว่าไม่แปดก็ เก้า
พี่ไม่ชัวร์

ค่ะก้าวค่ะต้องก้าวไปข้างหน้า

เลขสวยเก้าคนจะได้ก้าวไปข้างหน้านะครับ
ถ้าตอบถูกได้ก้าวข้างหน้าได้เล่นต่อนะครับ

ทั้งหมดก็รวมเป็นเก้าคน ขอบคุณค่ะ

ถึงแม้ว่าจำนวนแต่ละวงที่
พูดมาจะผิดแต่รวมมาแล้วคือเก้าคน

ได้เล่นต่อนะครับ

รับแสงหน่อยรับแสงหน่อย

ได้อีกสามเหรียญเป็นหกเหรียญนะครับ

รอบสุดท้ายเป็นรอบตัดสินแล้วครับบอกเลยว่า
ใครผิดตกรอบทันทีนะฮะ

วงล้อมหาชนมาครับ

หมุนเลย

ดูยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะครับน้องเวฟนะครับ
คุณแชมป์นะครับคุณแต้วแล้วก็

พี่แต้วแล้วกันครับ อะพี่แต้วครับพี่แต้วแนะนำตัวหน่อยครับพี่แต้ว สวัสดีค่ะ ชื่อแต้วค่ะ ว่างๆชอบฟังเพลงเกาหลีญี่ปุ่น

ษาญี่ปุ่นอยู่ค่ะ เกาหลีญี่ปุ่นด้วยแต่ละคน นะฮะ เอาเลย ขนาดเลย ก้าวขาไหนออกจากบ้าน
เลือกแต่ละข้อเก่งมากอะใครดี
ช่วยครบทุกคนแล้ว เหลือ พี่หมอ ครับ หมอ เพื่อน

เรื่องหมอเพื่อนไหม หมอเพื่อนมาช่วยน้องหน่อยมา ช่วยกัน ครับเนี่ยเข้ามาแล้วเรื่อง

ครับ อาจจะเป็นคำถามที่น้อง

ลงไปเลยนะครับ ขอคำถามครับ

เขาก็จะมีชื่อเรียกแฟนคลับอย่างเป็นทางการค่ะ

กล้องซูมอินมาที่หน้าหมอเพื่อนเลยครับ
แฟนคลับอย่างเป็นทางการชื่อนะฮะ

มันจะเหมือนชื่อของวงเกินไป อืม เอ็กโซ แอล ใช่ ใครรู้
ส่งสายตา เอาเลย มันไม่หนึ่งจะ
ครับ ตกวัดใจเลย เนาะ
เอาเลยลูก มา
ตอบ หนึ่งครับเอลฟ์ครับ
เอลฟ์นะครับเป็นคำตอบว่า อะไรกัน
สบายใจได้ ใช่หรือไม่ครับ สบายใจแล้ว

เพราะฉะนั้นแหมเกือบจะได้แล้วนะครับปาร์คไม่เป็นไร

ผิดครับ ถูกต้อง ผิดครับ เมื่อกี้ก็ผิดเหรอ เอาดู

นี่ยังยืนคิดว่าตัวเองถูกอยู่เนี่ย กลับมานั่ง เอ็กซ์โอ แอล
เอาล่ะดูว่าเพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับ

ของน้องอิง บ้างมาดู ซิวงล้อมาเลยครับผม เริ่มปวด หัวแล้วเนี่ย

คุณนานะครับ น้องแจ็คและน้องหมู
แล้วก็คุณกาแล้วก็พี่ตุ้งติ้ง

คุณแจ็คคุณและคุณหมูค่ะ อ่ามา นี่เขาชอบเลือก
น้องแจ็คและน้องหมูแนะนำตัวหน่อย ยากนะ

พวกเราก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงเกาหลี
ชอบเต้นเพลงเกาหลีอยู่แล้วนะครับ

รู้เรื่องนี่เรื่องเกาหลี เออน้องเขาชอบเกาหลี รู้ว่า

เพราะเมื่อก่อนเคยแบบเป็นติ่งอยู่ตอนมสองอะ

มายืนเป็นเพื่อนน้องเขาหน่อย เร็ว ยืนเป็นเพื่อน
มาสร้าง พูดเรื่องเกาหลีแหมน้องพลอยยิ้มเลยอะน้อง

หนึ่งเหรียญสุดท้ายยังไงต้องลงเหรียญนี้นะฮะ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

ผิดน้องอิงเข้ารอบไปเลยนะครับ จะต้องถูกสถานเดียวแล้วตอนนี้นะครับ
ป้าก็ยืนเชียร์เพื่อนนะ วงล้อมหาชนมาครับ ครับผม
เป็นวงล้อตัดสินแล้วนะครับ หมุนเลย จะได้อยู่เลย
มีคุณนุษย์นะฮะ คุณกฤษดา คุณปอปอ
ปอปอปอปอนะฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอปอค่ะ ครอบครัวปอปอมีพี่น้องสามคน
ค่ะ แล้วปอปอก็เป็นคนที่สามค่ะ
ถามว่าคนที่หนึ่งคนที่สองชื่ออะไร ไม่ทันอะ

พี่บอลช่วยน้องหน่อยครับมา ดูถูกใจกับพี่บอลนะ เอาละเป็นข้อตัดสินแล้วนะครับถ้าข้อนี้ น้องตอบ ถูกได้ เข้าไป Sudden Death กับน้องอิง ดูถูกจริตกับพี่บอลมาก เลยอะ
แต่ถ้าตอบผิดน้องอิงเข้ารอบเลยทันทีนะครับ

คำถามจะเกี่ยวกับอะไรฟังครับ

สะใภ้ของย่าที่เป็นพี่ของแม่คือใครคะ สะใภ้ของ
ของย่า สะใภ้ของย่า พี่ของแม่
สะพ้ายของย่า ที่เป็นพี่ของแม่

คือถ้าพี่ของแม่ก็คือป้า อืม

สะใภ้ของย่าอีกเหรอ?

โอ้โห เซอร์ไพรส์ของย่า
ตอบว่าต้องตอบนะครับ

ถ้าข้อนี้ตอบผิดตกรอบเลยนะครับ
น้องอิงไปชิงเงินแสนใช่หรือไม่ครับป้า
น้า อา ไม่ใช่นะคะ

ทีนี้จะต้องมา sudden death แล้ว
นะฮะกับน้องพลอยเดี๋ยวตอนนี้มอบดวงดาว

หนึ่งดวงดาว ยากอะยากอะ เอาละมาเลยนะฮะว่า

คนที่ตอบผิดก่อนตกรอบในทันที

และคนที่จะตอบก่อนนะเป็นน้องพลอยนะฮะเอา
เค เตรียมตัวนะครับ

ระหว่างเช็คกับเดนมาร์ก

มุมไบอยู่ประเทศอะไร

เยรูซาเล็มอยู่ที่ประเทศอะไร
อิสราเอลหรือปากีสถาน

ผิดครับเข้ารอบ

คือน้องอิง

ก็คือน้องพลอยและน้องฟ้าครับ

ตบมือ พี่เชอรี่